ส่วนมอเตอร์สปอร์ตรายการใหญ่ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ
รัฐบาลมั่นใจว่าจะรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ และจัดการแข่งขันได้ตามเดิมครับ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยความพร้อม
นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เผยถึงสาเหตุที่ไม่เลื่อนการแข่งขัน
เพราะต้องการสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเยือนประเทศไทย
และยืนยันนะครับว่ารัฐบาลสามารถรับมือกับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่างแน่นอน
พร้อมหวังว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ดีขึ้น
บอกว่าความพร้อมของสนามถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
และอยากเชิญชวนให้แฟนมอเตอร์สปอร์ตเข้ามาชมกันให้มากนะครับ
สนามนี้ในระดับโมโตทูลนะครับก็มีสองนักแข่งไทยลงแข่ง
ก็คือสมเกียจจันทราและเขมินคูโบลงแข่งขันด้วย
มีนักสู้ไทยขึ้นสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นสแตมแฟร์เทค
ป้องกันแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเจอกับเจเน็ตท็อต
และการกลับมาอีกครั้งของครูตองชนพัฒน์วิรัชชัยไทยรัฐทีวีช่อง
ถ่ายท่อสดจากประเทศสิงคโปร์วันนี้นะครับเวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
โดยสนามนี้จะแข่งแบบปิดนะครับไม่ให้แฟนๆเข้าไปชมเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ